ฉายาออกมาจากผู้สื่อข่าวประจำธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ก็เป็นประเพณีตามประจำปีทุกปี
ที่เขาจะตั้งฉายาให้ทั้งคอรมอแล้วก็ทางคณะรัฐมนตรีแต่ละท่านนะคะ
ปรากฏว่าหลังจากที่มีการประกาศฉายาออกมาเนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกวันนี้บรรยากาศที่ทำเนียบมันดูแปลก

เนี่ยค่ะ ไม่มี ไม่พูด เนี่ย วันนี้ไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีงอนแหละงอน ดูออก
เขาก็ว่ากันว่าอย่างนั้นนะก็ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะคะ
ช่วยกันสังเกตนี่ลักษณะนี้แล้วไปเลย
นี่ค่ะผู้สื่อข่าวก็พูดเหมือนคุณนัทพงศ์แหละ
สงสัยนายกงอนหรือเปล่าเนี่ยหลังจากเจอฉายาชำรุดยุดโทรมอะ
นายกงอนหรือเปล่านะคะแล้วตอนออกมาเนี่ยเขาบอก
นายกก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์ ผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนอะไรเลยนะคะ
แต่ว่าสำนักโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีแจ้ง
มีแจ้งขอความร่วมมือสื่อมวลชน
งดดักรอสัมภาษณ์ตรงทางเชื่อมตึกไทยคู่ฟ้า

ซึ่งซึ่งตามปกติแล้วเนี่ยสื่อเขาก็จะดักรอสัมภาษณ์นายก
กับรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้ตรงนี้ แต่วันนี้แจ้งงด
มันใช่ไหมอะ มันใช่ไหม ก็
ก็ขอขอความร่วมมือได้แต่นักข่าวก็ต้องไปดักตามหน้าที่

เมื่อวานนี้ก็เพิ่งให้ฉายาไปด้วย

ฉายาของรัฐบาลก็ยื้อยุดใช่ไหมคะ
ฉายาของพลเอกประยุทธ์ก็คือชำรุดยุดโทรม
ขณะที่พลเอกประวิทย์แหมวันนี้อารมณ์ดีค่ะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสพูดคุยหยอกล้ออย่างอารมณ์ดี
ใส่ได้ยังไงล่ะเป็นบุคคลแห่งปี

เนี่ยค่ะวันนี้ก็เลยได้ให้สัมภาษณ์

วันนี้บอกว่าจะทำงานต่อไปให้ดีที่สุด
เพื่อช่วยประชาชนจะยืนหยัดเป็นฐาน
เราจะต้องช่วยคนจนช่วยทุกคน

ผู้สื่อข่าวถามต่อเลยแล้วรองช้ำอะ

รองช้ำอันนี้ฉายาผู้สื่อข่าวตั้งให้
พลเอกประวิทย์บอกว่ายิ้มด้วยนะ

คนอารมณ์ดีมองอะไรก็พลิกได้หมด

ทุกอย่างก็ดี นะคะ ครับ
ได้วาทะใหม่เลยลองทำลองช้ำเพื่อชาติ

คนสองอารมณ์วันนี้ที่ธรรมเนียบรัฐบาล